ต้องเอ่ยชื่อถึงชื่อชื่อหนึ่งนะฮะในทางการเมืองเนี่ยนะ
ใครคะ ทำไมคะ คุณสุเทพเทือกสุบัน คุณสุเทพก็พูดถึงคุณทักษิณบ่อย
ต้องยอมรับนะโดยเฉพาะคำว่าระบอบทักษิณ ใช่
ตอนที่คุณสุเทพเนี่ยยังเป็นเลขาธิการกปปศ.
จำได้ใช่ไหมเป็นลุงกำนันอ่า
ตอนนั้นรัฐบาลของคุณยิ่งรักชินวัฒน์น้องสาวคุณทักษิณที่คุณยิ่งรักเป็นนายก
แล้วมีการออกนิรโทษกรรมสุดซอยอะ ใช่พรบสุดซอยที่โอ้โหปรากฏ
ตอนนั้นคุณทักษิณอยู่อยู่เมืองนอกแล้วใช่ไหมฮะ
คุณสุเทพก็กปปศก็ขึ้นเลยใช่ไหมแล้วก็มีการชุมนุมชุมนุมสุดท้าย
คุณยิ่งลักษณ์ ก็ต้องไปเหมือนกัน ก็ถูกรัฐประหารเหมือนกัน
คุณยิ่งรักก็มีคดีจำนำข้าว แล้วก็ไม่ได้มาฟังศาลเหมือนกัน ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณสุเทพเนี่ยวันนี้มาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ
ต้องบอกว่าเราไม่เห็นเขาผ่านหน้าจอนานแล้วเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
คือหายไปนานมาก ตั้งแต่ที่มีการรัฐประหารโดยบิ๊กตู่ใช่ไหม หายไปเลย ใช่
คุณสุเทพก็ไปบวชนะ ไปบวชอยู่แป๊บนึงตอนแรกบอกว่าจะบวชไม่ไม่ศึกไม่กลับเข้าสู่วงการการเมืองใช่ไหม
แล้วก็ศึกศึกแล้วก็มีพักการเมือง อ่าวลีวลีเขาคืออะไรนะตระบัดสัตว์เพื่อชาติ
เอาเป็นว่านั่นแหละคุณสุเทพคือยังมีคดีติดตัวอยู่อีกคดีหนึ่งในหลากหลายคดีนะ
ค่ะ ก็คือคดีเรื่องของโรงพักทดแทน คดีทุจริตการก่อสร้างโรงพักแล้วก็แฟลตตำรวจ ใช่
อันนี้เป็นตั้งแต่สมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ และกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
ตอนนั้นรัฐบาลของคุณอภิษฎ พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ถูกฟ้องเอาไว้นะฮะใช่ค่ะ
จำนวนที่ก่อสร้างต่างแล้วก็มีการฟ้องโดยปปชนะครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทยื่นฟ้องเอาไว้นะ
เรื่องคดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่เรื่องคุณทักษิณเนี่ย
วันนี้คุณทักษิณกลับมาไทยแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสุเทพว่าอย่างไรคุณสุเทพบอกคุณทักษิณเนี่ยคิดถูกแล้ว
ถูกต้องแล้วที่ตัดสินใจกลับมาประเทศไทย
มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ค่ะ
เราเลือกที่จะ ปฏิบัติ ตามระบบ นะ
เคารพกระบวนการยุติธรรม นี่ที่พูดนี่ไม่ได้ไม่ได้ไปยกตนข่มข้าท่าน
หรือเปรียบเทียบอะไรนะฮะแต่ว่า ผมเพียงแต่จะบอกกับคุณทักษิณว่า

ที่ตัดสินใจ กลับมาประเทศไทย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ผมไม่มีความโกรธเคืองชิงชังกันเป็นการส่วนตัว
เพียงแต่ผมและพี่น้องประชาชนกปปสในคราวนั้นเห็นว่า
คุณทักษิณใช้อำนาจโดยไม่ชอบ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็มีการทุจริตคอรัปชัน เราจึงได้ออกมาต่อต้าน

ถึงบอกว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยเนี่ยแม่คุณสุเทพนี่อายุเท่าคุณทักษิณเลยนะ
อายุเจ็ดสิบสี่นะ ห่างกันแค่ไม่กี่วันอะ เจ็ดสิบสี่เหรอคะ อ๋อ คุณสุเทพแม่ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะจะได้เจอกันหรือเปล่า
นักข่าวถามคุณสุเทพจะได้เจอคุณทักษิณไหมเนี่ย เพราะจากดอนเมืองคุณทักษิณก็ต้องมาที่นี่เหมือนกัน นั่นน่ะสิ
คุณสุเทพบอกคงคนละห้องอะเพราะว่าห้องพิจารณาคดีเนี่ยคงคนละห้อง
ไม่รอเจอที่แบบหน้าศาลอะไรอย่างนี้ซะหน่อยเหรอ
แล้วคนก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดผลออกมาไม่เป็นบวก
เพราะสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย

สารแรกเนี่ยยกฟ้องนะ ปปชก็ยื่นอุทธรณ์
วันนี้สารดีการนักการเมืองนัดฟังคำวินิจฉัยอุทธรณ์
ในคดีที่คุณสุเทพเนี่ยถูกปปชฟ้องนะฮะ
เรื่องทุจริตก่อสร้างโรงพักแล้วก็แฟลต์ตำรวจนะฮะ
คนก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าโดน
ก็คือจะได้อยู่ห้องเดียวกันแน่ล่ะทีนี้
ก็ต้องไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จะไปเจอกันที่นู่นหรือเปล่า ใช่

ยกฟ้องนะฮะ ศาลฎีกานักการเมืองนะครับ อ่านคำวินิจฉัยอุทธรณ์ในคดีนี้ก็คือยกฟ้อง ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีกรณีของสารปกครองสูงสุดอยู่เรื่อง
การชดใช้ค่าเสียหายต่างตรงนั้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

แต่ว่าในส่วนตรงนี้ที่ปปชฟ้องกับ
สารดีการนักการเมืองเอาไว้ก็ถือว่า
ตรงนี้จบแล้วนะฮะก็คือยกฟ้องนะครับ